ไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจเหลือเกินนะฮะ ค่ะ
คือพ่อเนี่ยทำร้ายลูกที่เป็นลูกชายวัยหกขวบจนเสียชีวิต

เพื่อนบ้านมาบอกว่าไปเล่นกับลูกเขาแบบรุนแรงเกเร

ลูกตายไม่รู้จะทำยังไงเอาศพลูกไปทิ้งน้ำ ค่ะ
สุดท้ายเขาก็ตามหาจนเจอนะฮะ

บอกไม่ตรงจุดเลยนะฮะ ปีก หงายหลังตบหงายหลังไปใช่ไหม เด็กตัวใหญ่มันก็ต้องไม่ไกลสิ ใส่เสื้อไหมเด็กใส่เสื้อไหม เขาดื้อ ดื้อไงดื้อไงต้องอธิบาย ว่า ฝากที่พี่เลี้ยงเลี้ยงไงเขาดื้อไปเล่นของบ้านอื่นแล้วก็ไปทำลูกคนอื่นเขาฟันหัก แล้วฟ้องผมว่า
นไหมเนี่ยถึงทำลูกเนี่ย ฮะ ไม่ใช่แล้วแล้วสาเหตุเพราะดื้ออย่างเดียวเนี่ยแล้วเหตุผลเนี่ยนะทำลูกขนาดเนี้ย ไม่ไม่ครับ ไม่ เขาเวลาถามแล้วเขาก็ไม่ตอบไม่ยอมรับ
เด็กชายวัยหกขวบตัวนิดเดียว ค่ะ
บอกเมาด้วยตีลูกด้วยเอาลูกทุ่มกับพื้นด้วย
พอลูกตายเอามาทิ้งแม่น้ำ
คือตำรวจที่พยายามเค้นถามเพราะไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เด็กดื้อไปทำลูกของเพื่อนบ้านเขาฟันหักนะ
คือเป็นเพราะว่า เมียของ ผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหาเนี่ย
แม่ของเด็กเนี่ยเขาทิ้งไปเขาเลิกไปไปมีแฟนใหม่
ก็เลยโมโหหรือเปล่าแล้วมาลงกับลูกหรือเปล่า
พาตัวมาชี้จุดที่ทิ้งศพของลูกชายวัยหกขวบเนี่ย
หาไม่เจอนะฮะ หาไม่เจอนะต้องไปหาอีกจุดหนึ่งนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อนายกรกฎนะครับชื่อเล่นชื่อบอลอายุสามสิบสาม
ทำร้ายลูกชายตัวเองวัยหกขวบคือน้องนิก
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่า ที่ตำบลแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วเอาศพมาโยนทิ้งริมแม่น้ำปิง น้องนิกเสื้อสีเขียว ค่ะ
เขามีลูกกับภรรยาเก่าเนี่ยสามคนนะ คนโตผู้หญิงเจ็ดขวบ
น้องนิกคนกลางอายุหกขวบนี่คนเล็กอายุห้าขวบผู้ชายนะฮะ
อาสากู้ภัยสามสิบกว่านายนะครับ มาค้นที่จุดริมตลิ่งแม่น้ำปิง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนท่ามะเขือที่อำเภอคลองขลุง
ในบอลบอกว่าพอลูกเสียชีวิตแล้วก็เอาศพมาโยนทิ้งแม่น้ำ
หาอยู่ชั่วโมงกว่าเมื่อคืนนี้ ไม่เจอฮะ หายังไงก็ไม่เจอ
ตำรวจก็เลยพาตัวในบอลผู้ต้องหาเนี่ยกลับไปที่โรงพักสพคลองขลุง
แล้วต้องเค้นสอบกันอีกรอบนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
พูดมาตรงๆครับ ตรงๆ ตรงไหน เอาชัดเจนไปเลย ถ้าให้ให้หาอย่างนี้มันคือมันมันเสียเวลาตอบมาตรงๆ อย่าโกหก มันผิดไปแล้วก็ผิดสำนึกส่วนสำนึก ผิดก็ว่าไปตามผิดพูดมาเลย ไหนบอก สำนึก ผิดแล้วอะ อ่าไม่ไม่สาย แล้วพาไปเดี๋ยวนี้เลยลูก เองจะได้เอาขึ้นมาทำบุญด้วยนะ หาอย่างนี้
นี่ฮะ คือใจคอจะไม่ให้เจอศพลูกเลยเหรอ
ใช่ค่ะผิดก็ว่ากันไปตามผิดตามขั้นตอนของกฎ
หมายแล้วศพลูกล่ะ เนี่ยหาจุดแรกไม่เจอนะครับ
พอเค้นไปเค้นมาสุดท้ายเขาก็บอกว่าเอาไปทิ้งที่ริมตลิ่งแม่น้ำปิง
ค่ะ ในพื้นที่หมู่หนึ่งฮะ เมื่อกี้ไปหาหมู่สอง
นี่ฮะสุดท้ายบอกทิ้งที่หมู่หนึ่งตะบนวังยางห่างจากจุดแรกเนี่ยสองกิโลเมตร
มาหาจุดนี้เจอศพน้องนิกจริงฮะ เจอจริงนะครับ
นอนคว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำริมตลิ่ง นี่ฮะสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีส้ม
กางเกงขาสั้นสีแดงลายสก๊อต คือจุดแรกที่หาไม่เจอหาอยู่ชั่วโมงกว่า
ตำรวจบอก คือช่วงนี้น้ำมันนิ่งนะ น้ำมันนิ่งมากนะ
คือในบอลจะบอกทิ้งตรงนี้แต่อาจจะพัดไปที่ไหนเนี่ย
ตำรวจบอกไม่น่าจะไปไหนไกล สุดท้ายเนี่ย ค่ะ
บอกว่าทิ้งอีกจุดหนึ่งห่างไปสองกิโลเมตรมาเจอจริงนะครับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับสภาพศพของน้องนิกมีบาดแผลหลายจุดนะฮะ
ใบหน้านะใบหน้านี่มีที่หางคิ้วซ้ายด้วย
ฝีปากด้านขวาด้วยคอก็มีใต้คางก็มี
ลงมาตามร่างกายเนี่ยหน้าอกก็มีรอยช้ำ
ขาขวาด้านในก็มีแผลลึกเลย
เพราะในบอลพ่อเนี่ยบอกจับทุ่มลงพื้นด้วย
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนพฤติกรรมในการก่อเหตุเนี่ยในบอลพ่อของน้องนิก
ที่เป็นคนก่อเหตุบอกว่า
เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
เสาร์สิบเจ็ดกันยายน ตอนนั้นตอนสี่ทุ่ม
ในบอลอ้างว่าเขาไปกินเหล้ามาเมาเหล้าแล้วกลับมาที่บ้าน
มาถึงก็มาลงมือทุบตีลูกชายก็คือน้องนิกเลย
อ้างว่าลูกดื้อหลังจากเพื่อนบ้านมาบอก
บอกว่านิกเนี่ยไปแกล้งลูกเขา
ทำให้ลูกเขานี่ฟันหัก ไปทำของเขาเสียหายอีก
ก็เลยรับปากกับเพื่อนบ้านไว้ว่าเดี๋ยวจะไปตีมันให้ ค่ะ
พอมาถึงบ้านสี่ทุ่มคืนวันเสาร์ในบอลอ้างว่า
ก็ตีลูกนั่นแหละแต่พลั้งมือหนักไปหน่อย
คือตีลูกแล้วก็จับลูกทุ่มลงพื้นด้วย
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเข้านอน
จนเช้าวันอาทิตย์นะฮะ เช้าวันอาทิตย์สิบแปดกันยายนเนี่ย
ในบอลบอกว่าไปปลุกน้องนิกปลุกลูก
พบว่าลูกชายนี่ตัวแข็งไม่หายใจแล้ว
ก็เลยเอาลูกเนี่ยศพลูกเนี่ยจับมานั่งหน้ารถจักรยานยนต์แบบนี้
ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับพ่อกับลูกชายวัยหกขวบ
พาลูกนั่งหน้ารถจักรยานยนต์แล้วขี่รถไปด้วยกัน

เพื่อเอาศพของน้องนิกลูกชาย ไปโยนทิ้งแม่น้ำ
นี่ฮะเอาไปโยนทิ้งที่ริมตลิ่งแม่น้ำปิง
หลังจากนั้นก็กลับไปรับจ้างขับรถเกี่ยวข้าวในตัวเมืองกำแพงเพชร

ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในวันนั้นนะฮะ ที่ในบอลนี่พ่อของน้องนิกฮะ บอกว่าขี่รถ พาร่างลูกชายไปทิ้งแม่น้ำ
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์ค ร้อยสิบห้าไอสีขาวน้ำเงิน
นี่คันนี้นะฮะ คือ
นี่เป็นช่วงที่ขี่ออกมาจากซอยที่เป็นห้องเช่าที่เขาอยู่กับลูกเนี่ย

ตรงไปข้างหน้าจะเป็นพื้นที่ตำบลวังยาง
ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินแขนยาว
นิกอยู่หน้ารถเสื้อสีส้ม เหมือนกับที่เจอศพเมื่อคืน
คือนี่คือน้องนิกเสียชีวิตแล้ว

เช้าวันอาทิตย์สิบแปดกันยายน
แต่เวลาในกล้องมันจะเร็วกว่าเวลาจริงนะครับทุกผู้ชมครับ

ที่บอกว่าตีลูกเพราะว่าเพื่อนบ้านมาฟ้อง
มาบอกว่านิกเนี่ยแหมไปเล่นกับลูกเขาไปรังแกลูกเขาจนฟันหัก
เชื่อว่าในบอลลงมือไปเนี่ยเพราะว่า โมโห เครียดเรื่องที่ภรรยา
ของเขาก็คือแม่ของน้องนิก ขอเลิกไปแล้วไปมีแฟนใหม่เพิ่งแยก
กันไปเมื่อแปดกันยายน แล้วในบอลเนี่ยต้องเลี้ยงลูกสองคนก็
คือน้องนิกหกขวบกับน้องไนท์ลูกชายคนเล็กวัยห้าขวบ ส่วนลูก
สาวคนโตอายุเจ็ดขวบตอนนี้อยู่กับย่า นี่ฮะเชื่อว่าคงจะ ทำไป
เพราะว่าต้องการประชดภรรยาแล้วมาลงที่ลูกนี่นะฮะโมโหภรรยาแล้ว
ลงที่ลูกซึ่งตอนนี้ในส่วนของแม่ของเด็กเนี่ยอดีตภรรยา
ของผู้ก่อเหตุตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำไปให้ข้อมูลแล้ว

นี่นะฮะ แต่ว่าเธอไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงค่ะ
สายวันนี้ฮะหลังจากที่ ยอมรับสารภาพแล้วพาไปค้นศพแล้ว
เจอศพน้องนิกเมื่อคืน วันนี้ตำรวจคุมตัวในบอลไปทำแผนประกอบ
คำรับสารภาพ ห้องเช่าที่อยู่กับลูกชายนั่นแหละ นี่ฮะในบอล
จะอยู่กับลูกชายสองคนคือน้องนิกกับน้องไนท์ วันนี้ตำรวจก็ไป
เก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี ส่วนสาเหตุที่เรื่อง
นี้นะฮะ ตำรวจสามารถมาตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าในบอลนี่เขา ทำร้าย
ลูกชายเสียชีวิตแล้วศพไปทิ้งน้ำเนี่ยนะ ก็เพราะว่ามีเพื่อนร่วม
งานของอดีตภรรยาของในบอล ซึ่งเขาจะอยู่แถวนี้นี่แหละ แล้วปกติ ค่ะ
เนี่ยหลังจากที่แม่ของเด็กเขาเลิกกับพ่อของเด็กไปเนี่ยเขา
จะมาช่วยดูแลเด็กอยู่ เขาบอกเขาผิดสังเกตอย่างนี้ฮะเพื่อน
บ้านนี้เป็นผู้หญิงนะ เขาผิดสังเกตก็คือ ระยะหลังเนี่ยในบอล
พ่อของน้องนิกเนี่ยเอาแต่ดื่มเหล้า นะเก็บตัวเงียบ หลังจากที่
ภรรยาเขา ขอเลิกแยกย้ายกันไป นี่ เธอบอก กับคุณปิย ชาติคงถิ่น ใช่ เขา เขาทำไปแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราทีนี้พอตัวพ่อเด็กเอาแต่ดื่มเหล้า แม่เด็ก
ก็แยกไปแล้วไปมีแฟนใหม่ ก็ทำให้เธอเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อน
ของแม่เด็ก มาคอยดูแลช่วยหาข้าวหาน้ำให้กับเด็กสองคนคือ
น้องนิกกับน้องไนท์มาดูทุกวัน มาดูหลานทุกวันนะฮะ จนกระทั่งวัน
อาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนวันอาทิตย์อะวันที่ตอนเช้าในบอลเนี่ยเอา
ร่างน้องนิกขึ้นจักรยานยนต์ไปทิ้งแม่น้ำแล้วเนี่ย เธอบอก
อย่างนี้ฮะเธอไม่เจอนิกฮะ เธอก็เลยไปถามในบอลว่าเอ้า
นี่นิกนิกกับไนท์ไปไหนอะ ในบอลบอกอ๋อลูกๆนอนอยู่ใน
บ้านก็คือห้องเช่า แต่เธอมาเอกใจทีแรกถามตอนตอนช่วงสายสายนะ
ทีนี้ตอนเย็นเนี่ยก็ยังไม่เห็นกันอีกไม่เห็นเด็กเลยเธอ
ก็เลยเดินเข้าไปดูในบ้าน เจอแต่ไนท์นะน้องของน้องนิก น้อง
ไนท์วัยห้าขวบ บอกกับ เพื่อนแม่บอก พ่อซ้อมพี่นิก แล้วจับพี่
นิกทุ่มลงพื้น เธอก็ไปดูตามจุดที่น้องไนท์เขาบอก เห็นรอย
เลือดอยู่บนที่นอนอยู่บนหมอนที่น้องนิกปกติจะนอนอยู่ด้วย
แล้วมีผ้าห่มเนี่ยปิดคลุมเอาไว้ด้วย ก็เลยคิดว่าต้องเกิด
เรื่องไม่ดีแน่เอ๊ะหรือว่าน้องนิกจะอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าเธอ
ก็ไปถามหาตามโรงพยาบาลแถวใกล้ใกล้ใกล้บ้านนะเออมีเด็กชื่อน้อง
นิกมีเด็กหกขวบบาดเจ็บมารักษาอะไรยังไงไหมก็ไม่มีนะฮะ
สุดท้ายเธอตัดสินใจนะครับ ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความกับ

เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องคอยห้ามในบอล ไม่ให้ทำร้ายร่าง
กายทั้งภรรยาที่เป็นเพื่อนเธอกับลูกๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่
คิดว่าล่าสุดเนี่ยในบอลเนี่ยจะทำรุนแรงกับเด็กขนาดนี้ ก่อนจะ
เกิดเหตุทำร้ายน้องนิก ในบอลเนี่ยเพิ่งมาถามเธอบอกติดต่ออดีต

เธอก็เลยเชื่อว่าในบอลลงมือทำร้ายลูกเพราะเครียดเรื่องภรรยา

ส่วนแม่ของเด็กตอนนี้มาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วเธอบอก
น้องมาเลยบอกว่าพ่ออุ้มไปแล้วอ้าวทำไมถึงอุ้มไปอุ้มไปไหน
หนูก็ว่างั้นเนอะน้องมันก็บอกว่า พ่ออุ้มไปโรงพยาบาลพ่อพาพี่
นิกไปโรงพยาบาลเขาเจ็บเขาเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเอาเลือดเขาเลือดไหล
ตรงไหนตรงปากตรงจมูกเขาก็บอกเลือดไหลเต็มไปหมดเลยใช่
ผิดสังเกตก็คือแบบเราถามไปเขาก็ตอบได้อยู่คำเดียวว่า
นอนอยู่ในห้องมันหนูก็บอกมันไม่มีหนูก็พาเนี่ยน้องอะ
ตามหาตามป่าตามอะไรที่แบบมันมีเนอะ
ในใจที่หนูคิดทุกอย่างเลยคือแบบเขาไม่รอดแล้ว
หนูก็เลยบอกว่าเราเป็นแม่ยังไงทำไมปล่อยให้ลูกมาอยู่แบบนี้
ทำไมเราไม่รู้ว่าไปอยู่กับผัวใหม่ทำไมไม่เอาลูกไปอยู่ด้วย
หนูก็ว่างั้นแต่คือแบบเขาก็มาว่าน้องว่าอะไรวะ
แล้วรู้ได้ไงว่า ลูกเขาหายไปสามวันแล้ว ก็เราติดต่อไม่ได้
ส่วนห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับวันนี้ ญาติญาติก็ นำของเส้นไหว้นะครับ
เหล้าขาวสามขวดของเล่นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของน้องนิก
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ เราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องนะฮะ
นี่รองทงรองเท้าของเด็กนะยังทิ้งอยู่ที่ห้อง
เพื่อนข้างห้อง ของ ห้องน้องนิกเนี่ย บอกว่าปกติน้องนิกจะมาเล่นที่ห้อง
กับลูกชายเธอเป็นประจำส่วนตัวพ่อเด็กคือในบอล
จะฝากเงินไว้เป็นค่าข้าวค่าขนมให้กับลูกฝากทีนึงก็ร้อยหนึ่งนะฮะ
แล้วแต่จะมาฝากตอนไหน เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เด็กเล่นกันก็คือนิกมาเล่นกับลูกเธอ
แล้วลูกชายเธอฟันหัก เธอบอกเธอก็ไม่ได้ว่าโอ้โห
จะดุด่าหรือว่ากล่าวอะไรนะก็รู้ว่าเด็กเล่นกัน
ก็แค่ไปบอกให้ในบอลเขารับรู้เอาไว้ นะฮะ
ซึ่งซึ่งเด็กนี่ไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะ อ่าซึ่งเขาก็
เธอก็บอกว่าเธอก็ไปบอกให้กับ ในบอลรับรู้แค่ว่า
นี่นิกเขามาเล่นกับลูกชายเธอแล้วก็ลูกเธอฟันหักนะ
คือไม่ได้หวังว่าโอ้โหในบอลจะต้องไปตีนิก
จะต้องไปเอาเรื่องนิกอะไรไม่ใช่เลย ค่ะ
แต่ในบอลนั่นแหละ ไปเอาเรื่องกับลูกไปทำร้ายลูกไปตีลูก
เหมือนไปลงกับลูกด้วยความรู้สึกอะไรอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
นั่นไงถึงขั้นจับเด็กทุ่มลงพื้นอะ
เธอบอกว่าตีสองของคืนวันเสาร์นะฮะ ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับ
เธอได้ยินเสียงในบอลเนี่ยด่าลูก
เธอบอกเธอได้ยินบอกในบอลเนี่ยพูดว่าบอกแล้วใช่ไหม
ไม่ให้ออกจากห้อง แล้วมีเสียงอะไรบางอย่างกระแทกพื้น
พอตอนเช้าเนี่ยเธอก็เห็นว่านิกเนี่ยหายไป
ปกติจะต้องมาเล่นกับลูกเธอ ก็ยังชวนเพื่อนๆแถวระแวกห้องเนี่ยช่วยกันตามหา
สุดท้ายก็เนี่ยฮะ มาทราบข่าวร้ายว่าในบอลเนี่ยทำรุนแรงขนาดนี้
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้นะฮะวัดพรมประดิษฐ์
ก็ทีนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่า
ในบอลเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ค่อยรักนิกเลย

เพราะนิกไม่ใช่ลูกแท้ของตัวเองหรือเปล่า

อันนี้ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตนะ คือทางคุณย่าของน้องนิกเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเนี่ยไม่เคยเล่าปัญหาทางครอบครัวอะไรให้ฟังย่าก็ตอบไม่ได้
ว่านิกหลานชายเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของบอลหรือเปล่า แต่รู้ว่า ลูกคนนี้เหมือนกับ ในบอลลูกชายจะไม่ค่อยรัก
ไม่ค่อยพาไปไหนมาไหนด้วยไม่ค่อยพูดถึง นะ มันผิดวิสัยของคนเป็นพ่อลูกกัน
แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยแม่ของในบอลบอกก็ไม่เข้าข้างลูกชายนะ
คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เด็กก็ไม่ควรถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้
หลังจากเสร็จงานศพน้องนิกย่าก็ต้องดูแลหลานสาวคนโตวัยเจ็ดขวบต่อไป
ส่วนหลานชายคนเล็กน้องไนท์วัยห้าขวบแม่ของเด็กเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะรับไปดูแลเอง
ไม่ได้รับรู้ปัญหาของคนโต เห็นว่าเห็นว่าเด็กเด็กไม่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของบอล แต่เขาทำอย่างนั้นเพราะไม่เคยพูดด้วย
เคยไปไหนด้วยไม่เคยเรียกอะมันผิดวิสัยไหม แม่คิดว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุเกิดจากที่เขาประชดภรรยาเขาหรือว่าเกิดจากน้องดื้อซนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยกันไงมันน่าจะ ผสมกันพอดีไง อ่าก็นี่แหละฮะชาวบ้านเขาก็เศร้ากันหมดนั่นแหละ ค่ะ
ก็เลยมาช่วยกันจัดงานศพให้กับน้องนิก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยค่ะพี่อุ๋ย

จิตใจทำด้วยอะไรอะคะทำกับเด็กวัยหกขวบวัยกำลังน่ารัก ได้ลงคอจนเด็กเสียชีวิตแบบเนี้ย
ไม่ว่าจะลูกแท้หรือลูกไม่แท้ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับเด็ก
ครับ ก็ถูกจับแล้ว